ยาแค้นฆ่าโหด แทงน้องจุฬาราชมนตรีครับ
คือผู้ชายคนที่อยู่หลังดอมเนี่ยนะครับ
คือคนที่ฆ่าน้องชายของจุฬาราชมนตรีนะครับ
ซึ่งล่าสุดท่านจุฬาราชมนตรีท่านก็ถึงแก่อนิจกรรมไปด้วยแล้ว
เดี๋ยวเราค่อยพูดถึงเอาเรื่องเหตุการณ์นี้ก่อน
นี่แหละครับน้องของท่านจุฬาราชมนตรีนะครับ
เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านไปนั่งกินข้าวแกง
แล้วปรากฏว่ามีการพูดจาเหมือนกับว่าปะทะคารมกัน
คนก่อเหตุอ้างว่าโดนดูถูก อ่า
โดนเยาะเย้ยโดนอะไรอะ

แม่คือเขาอ้างนะครับคุณผู้ชมครับค่ะ

เดี๋ยวเราดูตอนที่มันเกิดเรื่องหน่อยนะฮะ
มันมันมันสุดทนนะ แล้วเราเราได้มีการวางแผนกันก่อนไหมว่าอะไรต้อง ไม่เดินไปว่าการช่วยใจของเขานะ
การกินการสารแน่ของเขานะ

เมื่อวานด้วยก็เหมือนกับ
บางทีก็เดินไปก็เด็กของเขาไม่ตายง่ายมึง
ไม่ใช่อย่างไร หลายเรื่อง
ก็เสียใจกับคนดีนะ

คุณผู้ชมครับคนนี้คือนายร่อหีมคงคาลิหมีน

ผู้ก่อเหตุที่ใช้มีดแทงนายดนล้อพิทักษ์คุมพล

คนนี้เป็นอดีตผู้ใหญ่บ้านด้วยและเป็นน้องชายแท้เลย
ของนายอาซิสพิทักษ์คุมพลจุฬาราชมนตรีคนที่

ผู้ใหญ่ล้อเนี่ยนะครับอดีตผู้ใหญ่ล้อเนี่ยนั่งกินข้าวอยู่ที่ร้านขายข้าวแกงครับในชุมชนหัวเขาสิงหานคร
งขลาก็ถูกตำรวจสพนะครับสิงหานครเนี่ยไปคุมตัว
ไปคุมตัวไปขออำนาจศาลฝากขัง

ระหว่างที่ผู้ต้องหาเดินไปขึ้นรถคุมขังนี่แหละนี่แหละนะ
ก็เขาเนี่ย พร้อมใจ ยินดีที่จะบอกกับนักข่าว
เขายืนยันว่าตอนที่ก่อเหตุเขามีสตินะ
แต่แต่เขาก็เสพยาทุกวันนะ
ส่วนปมการก่อเหตุเขายังคงยืนยันเหมือนเดิม
บอกผู้ตายมักจะกันแกล้งเขา
คุณผู้ชมฟังนะเป็นข้ออ้างของเขา
มักจะพูดจาดูถูกเยาะเย้ย

พอเห็นอีกฝ่ายยังทำหน้าเยอะเย้ยใส่อีก
ตอนเข้าไปซื้อมะพร้าวอ่อนก็เลยบันดาลโทษะ
เอามีดที่พกติดตัวก่อเหตุทันทีครับ
ก็ยืนยันนะครับว่าไม่ได้วางแผนมาก่อนหรอกนะครับ
แต่หากจะให้ขอโทษ

ที่มาเดือดร้อนกับการเสียชีวิตในครั้งนี้ครับ

ก็ถือว่าเป็นข่าวที่มีความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับครอบครัวพิทักษ์คุมพลนะคะเพราะว่า